แต่ว่าถ้ามาเองอีกรูปแบบหนึ่งก็เหมือนคุณลุงวัย หกสิบ ปีที่จังหวัดสุโขทัยท่านนี้นะครับ
ก็คือปั่นรถจักรยานยนต์ปั่นรถจักรยานมา สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร ที่จะเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
เริ่มเดินทางแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
โดยนายทองใบตางจงราชอายุ หกสิบ ปีนะครับ
ชาวบ้านหมู่สี่ตำบลหนองตูมอำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัย
แวนพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าไว้ที่หน้าอกและด้านหลัง
ออกจากหน้าศาลพระแม่ย่าถนนนิกรเกษมตำบลธานีอำเภอเมือง
่งหน้าสู่พระบรมหาราชวังกรุงเทพมหานคร
เพื่อไปถวายศักระพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หลังเข้าพบนายปิติแก้วสลับศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย
สารากลางจังหวัดและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
จากพระแม่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
โดยมีประชาชนร่วมส่งกำลังใจบางรายได้มอบเงิน
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางครั้งนี้ด้วยนะครับ
ลุงทองใบบอกว่าหลังทราบว่าพระองค์เสด็จสวรรคต
ตัวเองและครอบครัวซึ่งมีอาชีพทำนารู้สึกเสียใจมาก
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
อยากเข้าไปถวายศักระพระบรมศพที่พระบรมหาราชวัง
แต่ก็ขัดสนเรื่องเงินทองเนื่องจากฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน
ตัดสินใจที่จะปั่นรถจักรยานมาที่กรุงเทพมหานครแทนนะครับ
รวมระยะทางประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ